ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของรักที่เป็นพิษค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งถูกคู่อริยกพวกมา
แล้วก็รุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
สาเหตุเพราะว่ามีความแค้นเนื่องจากเคยแย่งผู้หญิงกันมาก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามบอกให้ทิ้งมีดทิ้งมีด
นี่คือเหตุทะเลาะกันในซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบสี่ทับสอง ที่ทุ่งครุกรุงเทพเนี่ยค่ะ

ก่อเหตุแล้วเนี่ยคนก่อเหตุก็ขึ้นรถกระบะคันสีขาว
แล้วขับหลบหนีไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะ
มีคนบาดเจ็บก็คือนายมณัฐมลิพรมอายุสี่สิบสองปีนอนอยู่บนซาเล้งสภาพเนี่ยค่ะ
เลือดไหลเต็มหน้าเลยแล้วก็มีแผลชะกันหลายแห่งนะคะ
ศีรษะเบ้าตาขวาถูกขวานฟันค่ะ เนี่ยค่ะโอ้โหนะคะแล้วก็แขนข้างขวาก็หักผิดรูป
เขาต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายมณัฐเนี่ยเล่าบอกว่าเขามีอาชีพเก็บของเก่า
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเขาเคยโดนรุมทำร้ายหลายครั้งแล้ว
สาเหตุเนี่ยเขารู้เลยว่ามันคือเรื่องชู้สาว
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย

แล้วคู่อริมากันสี่คนก็มารุมทำร้าย

โชคดีที่เจ้าของร้านขายของเก่าเห็น

กลับบ้านไปหาภรรยาแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพัก

ให้ไปหาหมอแล้วเอาใบรับรองแพทย์มาก่อน

ทิศเจ็ดสิบสี่ทับสองนะยังมีร่องรอยอยู่เลยค่ะคือหญ้าเนี่ย ราบเตียนเลยค่ะ จุดนี้คือจุดที่เขาปะทะกัน นะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่านายมนัสกับคนก่อเหตุเนี่ยคือเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมีปัญหาเรื้อรังกันมานานแล้วเรื่องเรื่องแฟนนี่แหละแ ฟนคนเก่านี่แหละของนายมนัสที่ตอนนี้ไปอยู่ อืมครับ ครับ
กินกับฝั่งคู่กรณีแล้วแล้วมันก็เกิดความบาดหมาง

จนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยนายมณัฐเองนะคะ

เขามีพักพวกมาด้วยแล้วมาพร้อมกับอาวุธครบมือ
ก็เลยพลาดท่าโดนสวนกลับ
ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งทางชาวบ้านที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าฝั่งนั้นพยายามจะไม่มีเรื่องด้วยคอยหลบหน้าตลอด
แล้วก็จะเป็นฝ่ายที่โดนหาเรื่องเป็นประจำ
ว่าเมื่อคืนคงจะเหลืออดจริง
ก็เลยพาพักพวกมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายกันขึ้นค่ะ
เหมือนเมื่อคืนคนที่เขาโดนตามอะ
เขาก็เตรียมเพื่อนมาเพราะว่าเขาโดนหลายรอบแล้ว
เขาก็เลยเตรียมเพื่อนมาด้วยเพราะเพื่อนเขามาด้วยใช่ไหมคะ
คนที่สลบเขาก็ใส่เพื่อนเขาก่อน
ดึงเพื่อนเขาลงไปตีกันในป่า
แล้วเขาก็ออกมาเขาออกมาเจอพอดีออกมาจากร้าน
เขาก็ลงไปช่วยกันแล้วแบบเขาก็พกอาวุธมา
พี่เพราะว่าเขาโดนหลายรอบแล้วเขาพกมีดขวานอีโต้อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ลงไปอยู่กระจุกอยู่ตรงนั้นแหละค่ะทะเลาะกัน
แล้วเขาก็โดนน่าจะโดนขวานไปสองที
ทั้งสองฝ่ายนะคะไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสอนอทุ่งครุไว้แล้วค่ะ
ก็อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
แล้วก็คงจะเป็นเรื่องของตำรวจล่ะค่ะ